จักรวาลดีกว่าคนนี้เขาเคยไปจักรวาลสวยไปจักรวาลมาแล้ว
คุณปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์ยังไงล่ะช่วงนี้ทำยังไงก็อยู่บ้านสิไม่ได้ไปไหนคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าแฟนคิดถึงก็ไม่พร่องมาโชว์ความน่ารักผ่านโซเชียลให้เราได้เห็นกันคุณผู้ชมค่ะ
บันเทิงไทยรัฐเนี่ยไปส่องภาพดูนางเอกสาวคนนี้เลยปุ๊กลุกฝนทิพย์ว่าเธอเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้าง
เดี๋ยวมาดูกันคุณผู้ชมอยู่บ้านทำอะไรเนาะสาวสวยคนนี้
คือหลังจากที่ปุ๊กลุ๊กนะล้มจนคอเคล็ดค่ะ
ต้องเข้าทำกายภาพบำบัด ตอนนั้น
ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วนะเธอ
ก็เลยลุกขึ้นมาค่ะทำหน้าที่นี้ได้แล้ว
เราก็ได้เห็นภาพที่ดีต่อใจขณะที่เธอทำกิจกรรมอยู่บ้านคุณผู้ชมค่ะ

พี่แจ๊คใครเห็นภาพนี้ก็ตก
แต่ตอนนี้เห็นว่าดีขึ้นแล้วนะ
ก็เป็นกำลังใจให้ปุ๊กลุ๊กด้วยนะสำหรับเรื่องสุขภาพร่างกาย
นี่เลยคุณผู้ชมค่ะอยู่บ้านทำยังไงก็มีทั้งอ่านหนังสือ
หน่อยสิอ่านหนังสือโอ้ยเอียงคอนิดนึง
สวยไหมล่ะแสง เสิร์ฟ โพสท่าก็สวยคุณผู้ชมค่ะแจกรอยยิ้มหวานๆแบบนี้ชวนมองนะคะ รับบท อ่านหนังสือ
อ่านหนังสือแล้วก็ง่วงอะปูลุกทำไงอะไปชงกาแฟดีกว่าไปชงกาแฟ
เอาเหรอต้องชงกาแฟก่อนเหรอ ชุดชงกาแฟเขาแซ่บจัง

เออนะคะพอชงคอฟฟี่เสร็จแล้วอยากเปลี่ยนมา

จิบกาแฟไปก็แล้วจิบกาแฟไปก็แล้วมาลดน้ำต้นไม้บ้างดีกว่า

สีเขียวกับต้นไม้เสื้อเธอกับต้นไม้อันไหนเขียวกว่ากัน
ฉันชอบน้องหมาด้านหลังอะ ยังยืนอยู่นะ
น่ารักทีเดียวนะบรรยากาศในบ้านเธอนะ
รูปต่อไปโรตันต้นไม้แล้วเป็นอะไรต่อดีล่ะคุณ

แต่ดูซะก่อนนะคะดูคอมโพสต์ซะก่อนสวย
หันมามองอุ๊ยเรียกปุ๊กลุ๊กเหรอคะ
แบบนี้เซ็กซี่ยวนใจมากค่ะคุณค่ะ
ทำตามที่บ้านเดี๋ยวฉันไปทำตาม
อีกหนึ่งลุคลุคจัดดอกไม้ดีไหม

เขามาแบบแต่งตัวเรียบนะเสื้อสีขาวเบา

สีผมมาใหม่ด้วยนะสวยจริงแล้วเห็นบอกพี่กัดไว้ด้วยเผื่อใครจะไปทำตาม

สวยขึ้นมากจริงดิฉันเคยเป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวดปีเดียวกับเขานะ

สวยค่ะสวย